แสของทางฟุตบอลทีมชาติไทยหลังจากประกาศรายชื่อมา
ในยุคของรายวัชเนี่ยชัดชัยบุตรพรม
เป็นสมาชิกใหม่ที่หลุดเข้ามาในชุดนี้ของรายวัช
หรือว่ารายการฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทก่อเดิม
อายุสามสิบแล้วเขาบอกว่าการได้ลงเล่นหรือไม่เนี่ย

แล้วก็จะขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ

ก็ผมว่าเป็นเป็นความตั้งใจของผมเองด้วย

ผมตั้งเป้าไว้เพื่อเพื่อตัวเองและเพื่อทีม

ส่วนทีมชาติเองเนี่ยผมว่ามันเป็นผลพลอยได้มากกว่า

จนกลับมาเล่นเป็นมือหนึ่งเนี่ย
แล้วก็ พาเชียงรายคว้าแชมป์ทุกคนทุกคนเห็นมากกว่าครับแล้วก็
ผมเองผมไม่ได้หวังว่าจะไปติดทีมชาติหรืออะไร
แต่ว่าผมตั้งเป้าว่าทำผลงานให้ดีกับสโมสร
ทำให้สโมสรประสบความสำเร็จ
ผมต้องต้องไปติดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่โค้ดมากกว่าแล้วอยู่ที่คนดู
สุดท้ายก็มันมันเป็นเหมือนโบนัสของผมมากกว่า

ชินพัฒน์ลีออนะคะวัยยี่สิบเอ็ดปีเป็นแนวรับ
บอกว่ารู้สึกงงตกใจแต่ก็ดีใจที่สุดท้ายได้รับโอกาส
จะทำให้ได้ดีที่สุดนะคะจะพัฒนาต่อตัวเองต่อไปเรื่อย

แล้วก็ขอบคุณโค้ชค่ะที่มองเห็นความทุ่มเท
ความตั้งใจตอนเล่นให้กับต้นสังกัดนะคะ
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดต่อไปเพราะว่าการติดทีมชาติคือความฝัน
แต่ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปเพราะว่าก็ต้องแย่งตำแหน่งพื้นที่ตัวจริงด้วย

กระแสตอบรับถือว่าดีแต่ว่าเรายังไม่ได้ทราบยอดว่าปิด

คือเขามีหนึ่งหมื่นชุดนะครับแล้วก็ให้สั่งจองกันในวันนี้
ถ้าหมดก็ไม่มีผลิตแล้วนะ
ชุดนี่แบ่งเป็น ห้าพัน ชุดที่จะมีตัวให้ด้วย
คือใช่ห้าพันชุดนั้นเนี่ยก็ไปรับที่หน้าสนามวันที่ยี่สิบสองนะครับ
มันก็มีรายละเอียดที่มากขึ้นกว่านั้นเพราะเขายืนยันมาแล้วนะครับ
ว่าจะมีการเปิดตัวเพลงหลักในซิงเกิ้ลที่๓
แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเพลงหลักนะครับในชุดที่สามเนี่ยก็คือโชดิจิ
ซึ่งจะแสดงเป็นครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้
แสดงก่อนคอนเสิร์ตใหญ่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมด้วยนั้นเหล่าบรรดาโอตะ

ตอนนี้เห็นบอกว่าทราบข่าวกันแล้วแล้วก็โซนที่มีหลังคารู้สึกว่า ยอดจำหน่าย ตั๋วดีไหม คือเบื้องต้นนะตอนนี้

ว่าบรรยากาศในสนามจะเต็มนะครับในช่วงของก่อนวันการแข่งขันนะครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ไปเชียร์ที่สนามจริง
ก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้
ก็ติดตามกันได้นะคะวันที่ยี่สิบสองนะคะจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งนะคะ
ผู้ที่ชนะในเกมนัดแรกนะคะก็จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
แข่งขันตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนชิงอันดับที่สามก็คือทีมที่แพ้ทั้งสองทีม
ที่สามวันที่ยี่สิบห้าเหมือนกันค่ะเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
บัตรก็มีแบบบัตรหนึ่งวันกับแบบทั้งสองวัน
แต่ว่าเหลือที่อะไรยังไงก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่
เดี๋ยวบอกกันเรื่อยนะเราก็จะติดตามบรรยากาศมาให้